สวัสดีค่ะ บันเทิง ไทยรัฐมาแล้วนะคะ สวัสดี ค่ะ
จะเจอกับเราสองสาวค่ะขวัญแล้วก็คุณพลอยนะคะ
อัปเดตข่าวบันเทิงกันหน่อยค่ะ ใช่แล้ววันนี้สิ่งที่น่าอัปเดตมากที่สุดก็คือตัวเลขเด็ดตัวเลขโดนนี่แหละ
เพราะวันนี้คือวันหวยออกนั่นเอง นะคะคุณผู้ชมถูก ต้อง

พร้อมแคปชั่นทิ้งท้ายว่า
คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณ

อันนี้คือพี่เขาบอกไว้ทุกครั้งเลยนะคะ

ซึ่งพี่เขาก็เผื่อแผ่ทุกงวดนะคะ
ด้านคุณแม่ป้ายแดงคุณเอมมี่
มรกฏหลังแถลงคลอด

ใครจะเอาเลขเกี่ยวกับเธอและลูกชาย
ไปซื้อลอตเตอรี่เจ้าตัวก็ไม่ห่วง

คลอดตามเลิกก็คือเมื่อวันอังคารที่สิบเอ็ดธันวาคม

ซึ่งตรงกับเวลาคือ สิบเอ็ดนาฬิกา

เพราะว่าอะไรมาข่าวลอตเตอรี่
แบบนี้แล้วเอาให้สุดไปเลยละกันนะคะ

ไม่ธรรมดานะจ๊ะคนนี้ค่ะ
ถูกมาแล้วเจ็ดงวดติดนะคะ

แต่ว่าใครที่อยากรู้นะว่าเคล็ดลับนะ
ในการรับทรัพย์กระเป๋าตุงขนาดนี้
มีที่มาที่ไปยังไงนะคะ
เดี๋ยวไปฟังคำตอบจากคุณสอกันค่ะ
มันมาจากเวลาทัวร์คอนเสิร์ต

ต่างจังหวัดแล้วมันก็จะมีแบบแผงหวย

เราก็ซื้อน้ำซื้อหนมอะไรอย่างนี้แหละ
ซื้อกาแฟแล้วแบบเขาจะชอบเรียก

ใบ นี่คุณสองพาราดอกออกไทยรัฐไป

จริงมีอีกส่วนหนึ่งที่อยากจะบอกทุกคนก็คือ เหมือน

ผมก็ให้พ่อให้แม่ผ่อนบ้านอะไรไป

ใช่แล้วที่เหลือเนี่ยเราก็ให้แบบหมาแมว
เขาจะมีโครงการทำหมันแมวจรแบบแมวอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้
พอทำแล้วมันก็จะแบบมาเรื่อย
นี่ไงเคล็ดลับนะคะในการถูกหวยบ่อย
เพราะอะไรต้องให้คุณพ่อคุณแม่นั่นเองค่ะคุณผู้ชม
และที่สำคัญนะพี่สองนะเดี๋ยวนี้นะแฟนเพลงไปที่ไหนมาไหนนะ
ซื้อลอตเตอรี่มาฝากคุณสองด้วย แบบนี้ด้วย นะคะ อ๋ อ
เดี๋ยวรอลุ้นกันงวดนี้จะถูกหรือเปล่านะจ๊ะ
นอกจากจะเป็นแฟนคลับติดตามเรื่องของเพลงแล้ว
ก็ยังเป็นแฟนคลับติดตามเรื่องตัวเลขด้วยนะ ถูกต้อง